ไปดูต่อกันที่พี่นีโน่กันบ้างดีกว่านะคะ
คนนี้เขาบอกว่าเฮ้ยเช็คข่าวไปเช็คข่าวมา
เหมือนยอดผู้ติดเชื้อโควิดมันลดลง
พี่โน่ก็เจอแบบนี้เขาบอกดีใจนะ
รู้สึกว่าจะเป็นข่าวดีที่มันจะมีขึ้นมาเรื่อย
หวังว่ามันจะลดลงไปเรื่อยเลยนะคะ
ยังไงก็ตามค่ะถึงว่ายอดโควิดเนี่ย
ผู้ติดเชื้อในไทยจะลดลงแล้วแต่วอนคนไทยเลย

ยังไงก็ต้องตั้งการ์ดตั้งการ์ดรับกับสถานการณ์โรคระบาดในขณะนี้นะคะ
แล้วก็ในอนาคตเนี่ยควรทำให้เป็นกิจวัตรประจำวันกันไปเลยค่ะ
ผมพูดตลอดเวลาว่าให้คิดซะก่อนว่าตัวเองเป็น

ถ้าคิดอย่างนี้เวลาเราไปไหนมาไหนเราจะไม่อยากให้ใครที่เรารักติด
เดี๋ยวรอให้มีวัคซงวัคซีนให้มันพลาสมาของคนเอาไปช่วยกันคนได้อะไรได้อย่างนี้ก่อนเนอะ
เราดูกันให้ดีที่สุดให้เชื้อมันหายไปจากโลกนี้ก่อน
ต่อจากนี้ให้พึงสังวรกันแล้วก็ทำให้มันเป็นนิสัยเลย
เรื่องการล้างมือให้สะอาดไม่สบายมีผ้าปิดปาก
ทำให้เป็นกิจวัตรของเราไปเลยอย่างคุณหมอสุดหล่อบอกไว้ว่าเออ
กาดห้ามตกนะครับทุกคนกาดห้ามตกอย่าชะล่าใจ
ส่วนที่น้องรักอย่างนิ้งปณิตาผู้จัดคู่บุญมาเม้นทักหาว่าคิดถึงแล้วคุณพี่
เจ้าตัวก็บอกว่าคงต้องพักเว้นวักห่างกันไปก่อนช่วงนี้
เพราะว่าละครก็ยังถ่ายกันไม่ได้ค่ะ

แม้ว่าไม่ได้ทำงานออกกองถ่ายละคร
แต่ว่าลูกน้องพนักงานพี่นิโน่สบายใจได้
จ่ายเงินเดือนครบจ้า
เราไม่ให้คนมาทำงานที่บริษัท

เงินเดือนเงินเดือนยังไม่มีลดเลย

แล้วไปลดเงินเดือนลูกน้องมันก็คงกะไรอยู่

ก็เดี๋ยวพอทุกอย่างมันดีขึ้น